ไรถ้ามีเจ้าของสุนัขเลี้ยงสุนัขแบบปล่อยปะละเลยให้มันไป
รวมกลุ่มรวมก้อนกันเป็นแก๊งใครขี่รถผ่านไล่กัดไล่งับหมดเลย
แล้วเจ้าของบ้านไม่ดูแลไม่รับผิดชอบเลย
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรดูคลิปนี้ก่อนเห็นไหม
สองผัวเมียเขาขี่รถซ้อนกันมาหมางับขาไปเลย
แล้วเธอก็เจ็บอะแล้วเธอก็เจ้าของหมาอยู่ไหนรับผิดชอบยังไง
หลักฐานมันเกิดขึ้นกลางวันแสกแบบนี้
เห็นไหมว่ามีหมาสองตัววิ่งมานะน้ำตาลเข้มเนี่ยกัดเข้าไป
อันนี้เขาขี่รถมาในซอยสาธารณะทั่วไปนะ
อยู่ที่ซอยสุขาอุปถัมภ์ยี่สิบเจ็ดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ทั้งคู่ก็จอดรถตามหาเจ้าของเจ้าของอยู่ไหนช่วยออกมามาดูหน่อย
เห็นไหมผู้หญิงคนที่ลงมาเนี่ยเขาถูกงับเข้าไปที่ขาด้านซ้าย
แล้วเขาลงมาดูแผลเขานะเนี่ย

แต่หมามันก็ยังคงไล่กัดรถคันอื่นต่อหน้าต่อตาเจ้าของอยู่เลยนะ

นะฮะเดี๋ยวจะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมา

เนี่ยครับหมาสองตัวก็ต้นเหตุเหมือนเดิมครับ
นะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมัน
มันไม่ใช่แค่สองเหตุการณ์นี้มันมีอีกมากมายที่มันไม่ได้นำเสนอข่าวก็มีเหมือนกัน
เจ้าของหมาก็ยังคงปล่อยหมาแบบนี้อยู่นะ
ค่ะและจากการที่ปล่อยประละเลยหมาแบบนี้
ชาวอุบลเขาก็เลยได้มาสองคลิป
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเปิดให้ดูกลางวันหนึ่งครั้งกลางคืนหนึ่งครั้ง
เขาเอามาลงในเพจอุบลวันนี้
เป็นเพจที่บอกข่าวเล่าเรื่องนะในตัวเมืองอุบลเนี่ยนะคะ
ระบุข้อความบอกว่าร้องเรียนร้องทุกข์ค่ะ
ช่วยแจ้งข่าวไปด้วยหอพักซอยสุขาอุปถัมภ์ยี่สิบเจ็ด
แถววัดป่าแสนอุดมอำเภอเมืองอุบลราชธานี

ชอบปล่อยหมาออกมาไล่รถเวลาผ่านไปบนถนนสาธารณะเป็นประจำ
บางครั้งเกิดอุบัติเหตุเห็นพฤติกรรมของเจ้าของแล้วอดทนไม่ได้จริงค่ะ
ทีมข่าวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปยังคนที่เสียหายที่เคยถูกหมากัดเนี่ยนะ
ได้รับคำตอบว่าก็มันเกิดขึ้นแล้วอะ
แต่เจ้าของไม่เห็นรับผิดชอบเลยเขาบอกแบบนี้เลยนะ
แล้วก็เห็นมักจะปล่อยหมาออกมาไล่กัดชาวบ้าน
แต่หลังจากมีคนเอาสองคลิปนี้ไปโพสต์
คนบอกว่าไม่เห็นหมาวิ่งออกมาจากบ้านอีกแล้วนะ มันหาย
ส่วนคนที่อาจจะเคยถูกหมากลุ่มนี้กัด
ไม่ใช่เฉพาะที่ปรากฏในคลิปสองคลิปนี้นะคะ

ผิดเจ้าของหมาได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย
มีโทษก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ทนายทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าเลี้ยงหมาไม่รู้จักขังแบบนี้
มันสมควรขังเจ้าของหมาแทนว่าไหมครับ
คนอื่นที่เคยถูกหมากัดไปแจ้งความได้ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงหมาแล้วปล่อยหมามา
กัดคนไม่ยอมขังหมาเจ้าของหมาควรจะโดนขังดีไหมฮะ